ช่วงนี้แหละดารานุ่มก็ต้องหาเวลาว่างดูแลตัวเองกัน
โดยเฉพาะในเรื่องของการออกกำลังกาย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวซิกแพคที่เคยมีจะกลายเป็นวันแพ็คไม่รู้ด้วยนะคะ

หมอชิดโอ้โหคนนี้บอกเลย

กักตัวไม่กักใจค่ะแล้วก็ไม่กักหุ่นเลยไม่กักหุ่นด้วยซิกแพคแน่นมากนะคะ
เพราะว่าโอ้โหล่ำจริงคุณผู้ชมค่ะ
ถึงขั้นที่ว่าทำห้องออกกำลังกายเอาไว้ที่บ้านด้วยเผื่อเวลามีปัญหาอะไรสถานการณ์ฟิตนงฟิตเนสปิดไม่ห่วงค่ะไม่เดือดร้อนเออ
อยู่ก็ต้องเก็บตัวอยู่บ้านกันไปจัดเต็มชุดใหญ่ไปเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นการคืนกำไรให้กับแฟนแฟนนะคะ
แต่เชื่อว่าสาวหลาย

ใช่ไหม ดีมากน่ามอง

ดิฉันพูดผิดนะคะเพราะว่าโอ้โหกล้ามเขาแข็งแรงจริง
นะคะรุ่นเล็กแต่ว่ากล้ามโตจริงค่ะสำหรับหนุ่ม
ออกัสออกัสวชิลวิทย์นั่นเองค่ะอาสี่ไงอาสี่
นี่นะคะมากันแบบว่าโอ้โหคุณผู้ชมกล้ามโตจริงนะคะ
เรียกว่าเช้ามาก็ยืนเอาเลยค่ะยืนที่ระเบียงบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกงออกกำลังกายนะคะแล้วให้โชว์ซิกแพค
แฟนคลับเห็นก็นี่รูปนี้ฟินตายไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
ใครที่เป็นแฟนแฟนคลับนะคะเชื่อดีว่านะคะหนุ่มออกัสเนี่ยโอ้โหเขาฟิตอยู่แล้ว
เขาเป็นนักกีฬามาก่อนนะเขาเป็นนักกีฬาเทนนิสทีมชาติมาก่อนเลย
เรียกว่ารอบนี้นะคะสะบัดลูกสะบัดผ้านะคะแบบว่าโชว์กล้ามแบบกระชากใจสาวทั้งเมืองจริงค่ะ
เห็นสองหนุ่มผ่านไปบอกเลยว่าใจบางมาก

จริงเหรอเอออันก็ไม่อยากดู แต่ขอดูต่อเลยอะ
ขอดูต่อคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะใครจะกล้ามแน่นกล้ามอะไรว่ากันไป
แต่หนุ่มคนนี้มาพร้อมกับเอวพลิ้วปออันนบของเรานี่เองนะคะ
นี่ขนาดว่ากักตัวสิบสี่วันนะจ๊ะคือเขาต้องย้ายไปอยู่ที่คอนโด

อยู่ในห้องคนเดียวก็ไม่รู้จะทำอะไรจ้ะ
ออกกำลังกายมันซะเลยทั้งทั้งที่ในห้องเนี่ย
อุปกรณ์เวทดัมเบลหรืออะไรอื่นมันก็ไม่มีนะคุณ

โดยใช้เก้าอี้ให้เป็นประโยชน์

คือใช้พื้นที่ทุกมุมห้องให้มันเป็นประโยชน์จริงสำหรับคนนี้
ซึ่งหนุ่มปอเองนะจ๊ะนอกจากจะอวดซิกแพคสุดเฟิร์มแล้ว

ช่วงกักตัวเนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้

แหมพูดมาแบบนี้แฟนก็กดไลค์กดแชร์กันให้ลึ่มเลยสิจ๊ะ
ฉันก็เข้าไปกดนะกดไลค์กดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกกดเข้ากดออก

ง่ายแต่ว่าแข็งแรงแล้วก็เฟิร์มแน่นอนค่ะ

นี้โพสต์คลิปต่อยมวยนะคะ ดังปักปักปักกระสอบทรายนี่โหสั่นสะเทือนไปหมดเลยคุณผู้ชมนะคะ เรียกว่าหนักหนัก
แล้วก็ช่วงกักตัวแบบนี้นะคะก็เลยหยิบเอากระสอบทรายมา

ตอนนี้กลายเป็นกีฬาขวัญใจของเขาไปแล้วนะคะ
เรียกว่าตอนนี้ใครจะมีเรื่องกับหมีแขก็ต้อง เช็ค เช็คหมัดนิดนึง ระวัง นะจ๊ะ

คือเอาจริงช่วงเวลาแบบนี้ที่หลายคนหยุดอยู่บ้าน
พอหมดโควิดหุ่นเป๊ะหุ่นปังไม่ใช่ว่าหมดโควิดปุ๊บอ้วนออกอ้วนออก
คุณผู้ชมหรือบอก บอกตัวเองบอกตัวเองด้วย